แต่สำหรับหนุ่มคนนี้ค่ะแบงค์อาทิตย์รับรองว่าไม่โสดแน่นอน
เพราะว่าเขามีหวานใจตัวจริงเสียงจริงอย่างสาวสกุล
ซึ่งต้องบอกว่าสาวสกุลเนี่ยสวยนะ ดิฉันเป็น เอฟ ซี น้องสกุล
ใช่แล้วสวยมากใช่ค่ะแล้วต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ย
อาทิตย์เนี่ยนะเขามีงานเยอะมากตั้งแต่ผ่านตัวเองมาเป็นนักแสดงอิสระใช่ไหม
แล้วงานเนี้ยจะมีเวลาให้หวานใจนอกวงการหรือเปล่าได้ข่าวว่าความรักของคู่นี้ก็หวานหวานขมๆอยู่ นะ ค่ะ
เรื่องราวมันเป็นมายังไงลองมาฟังดูค่ะเรื่องงานเนี่ยกำลังมาแรงไม่แพ้นักแสดงหนุ่มคนไหนเลย
แบงค์อาทิตย์นะอัปเดตเรื่องงานดีกว่าตอนนี้เนี่ยมีทั้งค่ายของพี่ชอต
ค่ายอื่นติดต่อมาเพียบเลยแต่ยังรับได้แล้วก็จะจัดสรรเวลาให้ลงตัวด้วย
ซึ่งพอมาเป็นนักแสดงอิสระคือมันก็ต้องมีความกดดันมากขึ้นแหละ
เพราะว่ามันมีหลากหลายงานที่ท้าทายตัวเองต้องได้พัฒนาฝีมือบ้าง
เรื่องงานเหมือนว่าจะไปได้สวยเรื่องหัวใจยังไงดีคะแบงค์
เราเนี่ยเห็นว่ามีข่าวระหองระแหงกับน้องสกุล
น้องสกุลเนี่ยจริงเขาเป็นเน็ตไอดอลด้วยใช่ไหมใน
เป็นดาราด้วยตอนนี้เรื่องแล้ว
ใช่แล้วค่ะคนก็ถามบ่อยว่ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
แต่ทุกอย่างยังราบรื่นดีส่วนตัวเนี่ยจะเป็นฝ่ายงอแง

เพราะว่าสาวสกุลเนี่ยโอ้โหเขาสวยเซ็กซี่ขนาดนี้เนาะ

ยกให้ฝ่ายหญิงเป็นใหญ่ไปเลย
กลัวแฟนหรือว่าเกรงใจแฟนก็ได้
คุณผู้ชมค่ะ ใช่แล้วค่ะ ให้เกียรติ
ส่วนที่ถอดเสื้อถอดใจได้บ่อยเนี่ย
เจ้าตัวบอกว่าก็แฟนผมเนี่ยเขาเชียร์ให้ถอดนะครับลองไปฟังเสียงดูหน่อยค่ะ การดูแลความรักของคู่ผม
จะเป็นการหาเรื่องทะเลาะกันนะครับบางทีอาจจะอยู่เฉยๆผมรู้สึกว่ามันเบื่อเลยไปแหย่เขาสักนิดนึงอ๋อเขา
อยใจหรือไม่ผมเนี่ยแหละน้อยใจ เราเป็นผู้ชายสายแบบขี้อ้อนมั้ง
ส่วนเขาก็เป็นแบบลุคนางแบบของเขาอะนะ
อ่า ผมเหมือนผมเป็นลูกแมวอะ
เป็นผู้ชายอะเนอะอย่าไปแข่งข้อกับผู้หญิงอะดีกว่าเนอะ
ผมไม่ได้กลัวเขานะแต่ผมแค่ให้เกียรติเขานะ

แต่ว่าเขาก็ไฟเขียวในด้านนี้เหมือนกันค่ะ
ไม่ได้ไฟเขียวสิทางด่วนเลยดีกว่า
ก็คือไม่ได้แค่ไฟเขียวให้ลงรูปถอดเสื้อ

อย่างเมื่อกี้ไงที่แบงค์บอกว่าให้น้องสกุลเป็นใหญ่ไปเลย
เออรักไม่รักก็ดูเอากันแล้วกันเนาะ